มาดูต่อกันที่ข่าวนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะถือว่าเป็นข่าวที่น่ายินดี
เป็นข่าวดีน้ำจิตน้ำใจของคนในวงการบันเทิงเนาะ
พี่อ้ำพัชราภาแน่นอนว่ายืนหนึ่งในเรื่องของการมอบความช่วยเหลือ
เดือดเนื้อร้อนใจอะไรมีอะไรปรึกษาได้
คุณอ้ำก็ให้ช่วยเหลือเต็มที่นะ
จากกรณีที่พี่อ้ำนี้นะคะเข้าช่วยเหลือเด็กเก้า
ขวบกำพร้าคุณพ่อคุณแม่นะคะกำพาแม่
แล้วก็ชวนพ่อและพี่ฆ่าตัวตายหนีหนี้ที่ครอบครัวไม่ได้ก่อ

โดนยึดที่ยึดบ้านขายท่อตลาดหนีความยากจน
เผยเรื่องราวการเข้าไปช่วยเหลือครอบครัวนี้
ซึ่งหลวงพี่อุเทนนี้นะคะกล่าวว่านางเอกดังนางเอกดังคุณอ้ำพัชราภาค่ะ
เป็นต้นบุญในครั้งนี้เลยพร้อมกับฝากความรักความห่วงใยไปถึงครอบครัวนี้อีกด้วยนะคะ
บอกว่าไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลและอย่าคิดสั้น

เพราะว่าพี่อ้ำรวมไปถึงคณะสิทธิ์วัดท่าไม้มูลนิธิสิริสาโรหลวงพี่อุเทนค่ะ
จะมีการยื่นมือเข้าช่วยเหลือด้วยการช่วยเคลียร์หนี้ที่เหลือให้
หลังจากเรื่องราวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปค่ะก็แฟนคลับพี่อ้ำเข้ามาแสดงความเห็น
ชมกันมากมายเลยหากพูดถึงเรื่องราวความใจบุญของพี่อ้ำแน่นอนว่า
เป็นเรื่องราวที่หลายคนรับรู้กันมาโดยตลอดเนาะ
การทำบุญของพี่อ้ำกับคนใกล้ตัวก็รู้กันดีว่าพี่อ้ำเนี่ยจะยื่นมือช่วยเหลือแบบไม่แสดงตัว
คือไปเงียบทุกครั้งที่ทำบุญเนี่ยพี่อ้ำไม่เคยออกมาเปิดเผยเลย
มีแต่คนใกล้ตัวแหละที่เห็นความดีความงามนี้ก็อยากจะบอกต่อในสิ่งดีที่พี่อ้ำทำเนาะ
เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยชอบทำบุญแบบปิดทองหลังพระนะคะ
ก็ขอให้พี่อ้ำมีแต่สิ่งดีตลอดไปนะคะ
น่ารักมากเลยนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องดีๆที่คนวงการบันเทิงได้ทำให้กันในช่วงนี้คุณผู้ชมค่ะ